เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าเราจะมีโอกาสลุ้นในเกมสุดท้ายเพื่อเข้ารอบหรือเปล่าในรอบ สิบหก ทีมนะครับ
สถานการณ์เนี่ยมาก็คงต้องพูดคุยกันเป็นแบบรายวันแต่ว่าเรื่องของสภาพอากาศครับทีมสาวไทยก็ต้องเจออากาศที่เปลี่ยนแปลงในการย้ายเมืองไปเตะครับ
เมื่อช่วงเช้าเวลา เก้า โมงที่ฝรั่งเศสนะครับก็คือบ่ายสองตามเวลาไทยครับนักบอลหญิงของเราก็ไปอบอุ่นร่างกายที่หน้าโรงแรมครับ ที่พักในเมืองแรนส์เพื่อปรับตัวเนื่องจากว่าอากาศเย็น
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเกมคงจะเปิดแลกกันสนุกครับ
จากอากาศที่ร้อนแล้วก็มาเจออากาศที่คือไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อากาศก็ถือว่าค่อนข้างดี

ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะเล่นทั้งเกมลุกเกมรับเท่ากัน
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ เราไม่ประมาทอยู่แล้ว
เราแน่นอนเราอยากได้คะแนนจากเกมนี้ครับ ไทยกับชิลีจะเตะกันที่โรอาซองปาร์คสนามหญ้าของแรนส์นะครับในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ตี